คุณผู้ชมคะมีคลิปเหตุการณ์ที่จะนำมาเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์
สำหรับมิจฉาชีพบนท้องถนน
เขาจะก่อเหตุในลักษณะที่ว่าพยายามที่จะขับรถไปจี้ท้ายรถคันข้างหน้านะคะ
แล้วก็พยายามเปลี่ยนเลนพยายามที่จะทำทุกวิถีทาง
ให้เกิดการเฉียวชนให้ได้เพื่อจะไปเรียกค่าเสียหาย
เขาจะเลือกรถที่อาจจะเก่าหน่อยไม่น่าจะมีประกัน

แต่คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สระบุรีนะคะ

คลิปที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ
ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ในคลิปจะเห็นนะคะว่ามีรถเก๋งสองคัน

แล้วก็รถเก๋งคันหลังเร่งเครื่อง
เปลี่ยนเลนไปอยู่ฝั่งขวาแล้วก็เปิดไฟจี้

รถกระบะต้องหลบทางให้แล้วก็ไปปาดหน้าเฉียวชน
กับรถเก๋งคันที่อยู่เลนขวาเล็กน้อย
และในตอนท้ายของคลิปนะคะจะเห็นว่ารถเก๋งคันที่ถูกปาดหน้า
ก็จอดรถที่ข้างทางด้วย
คนที่โพสต์รายนี้เนี่ยเขียนข้อความเอาไว้แบบนี้ค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างอำเภอหน้าพระลาน
่งหน้าไปตำบลพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเฉียวชนนิดหน่อย
แล้วก็เรียกค่าเสียหาย
ชาวเน็ตดูคลิปนี้กว่าสี่แสนครั้งแล้ว
ส่วนหนึ่งให้ความเห็นว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
มิจฉาชีพจะเลือกชนรถที่เก่าไม่น่าจะเป็นประกันชั้นหนึ่ง
แล้วก็เรียกค่าเสียหายประมาณ สี่พันถึงแปดพัน บาท
ส่วนหนึ่งก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาจากการดูแลในเรื่องนี้
อย่างผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
ผมก็เคยโดนครับลักษณะเดียวกันเลย
จากนั้นเนี่ยเขาก็มาหาว่าเราผิดแล้วก็ตกลงว่าขอเงินสี่พันบาท
รถเราบุบแถมเสียเงินอีกด้วย
หรือคนใช้เฟซบุ๊คลายนี้ก็เล่าว่าพ่อแม่หนูก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
เส้นทางอุดรน้องคายพ่อกับแม่ตกใจ
ยอมจ่ายค่าเสียหายไป ห้าพัน บาทเพราะว่ารถเราไม่มีประกัน
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็เลยสอบถามไปยังพันตำรวจโทภัยรัฐวิจิตร
เลขาการรองผู้กำกับสอบสวนสภหน้าพระลานจังหวัดสระบุรีนะคะ
ซึ่งก็เปิดเผยว่าที่ผ่านมาในพื้นที่ของสพหน้าพระลาน
ยังไม่เคยมีรับแจ้งเหตุการณ์ว่าเจอมิจฉาชีพในลักษณะแบบนี้มาก่อน
แต่ถ้าใครเจอใครพบเห็นตำรวจบอกว่าให้ไปแจ้งตำรวจดีที่สุดค่ะ